มาดูเรื่องของตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ก่อน

เพิ่มขึ้นเยอะด้วยค่ะสำหรับตัวเลขวัน นี้นะคะ วัน นี้
รายนะคะที่เราเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่
แถมที่จันทบุรีเนี่ยโอ้โห ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหกเท่าตัวของเมื่อวานนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคออกมาแถลงนะคะ
สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สามร้อยสิบห้า ราย
ติดเชื้อในประเทศถึงสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายนะคะ
ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว ยี่สิบ ราย อยู่ในสถานที่กักกัน ยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
เรามีผู้ป่วยสะสมตอนนี้ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ รายแล้ว เสียชีวิต หกสิบสี่ รายนะคะ
โดยผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสามร้อยสิบห้ารายเนี่ยเป็นผู้ป่วยจากระบบการเฝ้าระวัง
และระบบบริการ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาคร สอง รายค่ะ
เชื่อมโยงกับชนบุรีหนึ่งรายแล้วก็เชื่อมโยงกับสถานที่เสี่ยงอื่นอื่น
และสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้า สามสิบเจ็ด ราย อยู่ระหว่างสอบสวนโรค สองร้อยสามสิบสี่ รายนะคะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนก็คือแรงงานต่างด้าว ยี่สิบ ราย
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
และเข้าพักในสถานกักกันตัวทุกประเภทของรัฐ ยี่สิบเอ็ด รายนะคะ
สำหรับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ ห้าสิบสาม จังหวัดเนี่ย
เราเปรียบเทียบตัวเลขเมื่อวานกับวันนี้

นี่ตัวเลขผู้ป่วยที่เราเทียบให้ดูเมื่อวานกับวันนี้
ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
มุทรสาครค่ะวันนี้เจอผู้ติดเชื้อห้าสิบห้าคน
น้อยลงก็จริงแต่ก็ยังเป็นเลขสองหลักอยู่นะคะ
ในขณะที่ระยองค่ะจาก ยี่สิบเจ็ด รายเพิ่มเป็น สี่สิบสาม รายนะคะ
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีค่ะโอ้โห
จากสิบขึ้นมาเป็นหกสิบแปดอะ
เพิ่มขึ้นมาก็คือหกเท่าตัวเลยนะคะ
กรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นหนึ่งคนเป็นสิบเก้ารายค่ะ
มุดปราการ แปด คนนะคะนนทบุรี หก คนถือว่าลดลง
ส่วนจังหวัดตราดเมื่อวานไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
แต่วันนี้มีสิบสองรายนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่
มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของศักยภาพในการตรวจเชิงรุก
ในการป้องกันแล้วก็วางแผนของแต่ละจังหวัดในแต่ละวันค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับคำถามที่ว่า
แล้วเรื่องของผู้ประกอบการร้านอาหารหรือว่าเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด
ในวันพรุ่งนี้สี่มกราคมจะต้องปฏิบัติตัวกันอย่างไร
ตอนแรกจากการแถลงของในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
ก็บอกว่ามีพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัด
สำหรับรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวรอให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนาม
เกี่ยวกับข้อปฏิบัติต่างซึ่งล่าสุดล่าสุดนะคะ
นายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งให้ ยี่สิบแปด จังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ออกประกาศข้อกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ สิบหก ค่ะ
โดยข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการนะคะประกอบไปด้วยแปดข้อค่ะ
เช่น หนึ่ง ห้ามใช้อาคารสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
ห้ามใช้อาคารสถานที่โรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภท
พื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัด
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก
และจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการควบคุมโรค
เช่นการจัดประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงการแจกอาหาร
หรือสิ่งของต่างเว้นแต่เป็นการดำเนินงานโดยพนักงานเจ้าหน้าที่
ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าราชการจังหวัด
อาศัยอำนาจตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ
พิจารณาสั่งปิดสถานบริการสถานประกอบการ
ที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการผับบาคาราโอเกะ
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ
ข้อกำหนดและข้อปฏิบัติข้อที่สี่ค่ะ

ให้สถานที่กิจการ
หรือการทำกิจกรรมดังต่อไปนี้
เปิดดำเนินการภายใต้เงื่อนไขเงื่อนเวลา
การจัดระบบและระเบียบต่างที่กำหนดนะคะ
จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มค่ะ
ให้จัดระเบียบการเข้าใช้บริการ
จำนวนผู้นั่งบริโภคในร้าน
การจัดสถานที่ให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติ
และมาตรการป้องกันโรคที่ราชการกำหนด

ต้องซื้อและนำกลับเท่านั้น
บริโภคสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านค่ะ
ส่วนห้างสรรพสินค้ายังเปิดทำการได้ตามปกตินะคะ
ส่วนคำสั่งปิดหรือเปิด
ก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในการสั่งปิดหรือเปิดในสถานที่ต่าง
เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่กำหนดได้ค่ะ
ข้อกำหนดและข้อปฏิบัติข้อที่หกนะคะ
การตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ
ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรอง
โดยใช้เส้นทางคมนาคมข้ามเขตพื้นที่จังหวัด
โดยเฉพาะการเดินทางของบุคคลจากเขตพื้นที่สีแดง
หรือการสลับเหลื่อมเวลาในการทำงาน
ก็ให้มีมาตรการดังกล่าวเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ
ให้คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลาย
ข้อบังคับการใช้มาตรการป้องกัน
และยับยั้งเสนอนายกรัฐมนตรี
เพื่ออนุญาตให้ผ่อนคลาย
หรือกระชับมาตรการที่บังคับใช้กับสถานที่
กิจการหรือกิจกรรมเพิ่มเติมได้
ตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ที่เห็นสมควร
ประกาศนี้นะคะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาหกนาฬิกา
ประกาศณวันที่สามมกราคมนะคะลงนามโดยพลเอกประยุทธ์

เอาง่ายว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
แต่เป็นเพียงการขอความร่วม มือให้ ใช่ค่ะ
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงงดได้ก็งดนะคะ
ก็จะมีการจัดจุดคัดกรองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นการแถลงภาพรวมทั้งหมด